การเมืองวันนี้ทำเอาทุกคนตกออกตกใจกันหมดเลยนะคะเพราะว่าทุกคนอะ
เห็นภาพนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาใส่เสื้อคนไข้
แล้วก็ดามแขนเอาไว้ด้วยบอกอุ้ย นายกโดนสั่งแอดมิทเกิดอะไรขึ้น
ช่วงสายวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชาปรากฏภาพนี้ออกมาเห็นไหม
คือบิ๊กตู่ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
ตรวจอาการมือข้างขวาเพราะว่าบิ๊กตู่บอกว่ามือข้างขวาเนี่ยบวมแล้วก็ปวดมาก
ถึงขั้นเปลยกับคนใกล้ชิดเลยว่าเฮ้ยมันปวดมากเลยนะ
คุณหมอก็เลยตรวจเช็คอาการอย่างละเอียดเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าอุ้ยนี่มันอักเสบหนักเลยอะค่ะ
เลยให้ยาปฏิชีวนะเข้าเฝือกอ่อนแล้วบอกว่าขอแอดมิตรรอดูอาการหนึ่งคืน
นายอนุชาบุรพัชชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ
ก็บอกว่าคุณหมอฉีดยารักษาอาการอักเสบให้แล้วแล้วบอกให้นายกงดภารกิจประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ก็เลยต้องยกเลิกการไปราชบุรีแล้วก็สงขลาแต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบตามปกตินะคะ
เบื้องต้นมีรายงานบอกว่าอาการของพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะมาจากข้ออักเสบเหมือนนิ้วล็อก
คือกำมือไม่ได้เลยนะคะลักษณะคล้ายอาการโรคเกาเทียม
หายไวนะครับท่านนายกนะฮะหลังจากที่ลงพื้นที่เมื่อวาน
ก็มีคนให้ดอกไม้แต่ว่าท่านก็ยังกำได้ไม่หมดเลย

วันนี้บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าพักพลังประชารัฐล่องใต้
ไปนครศรีธรรมราชเป็นการส่วนตัวฮะ
ช่วงนี้คนทำบุญกันเยอะครับ

ป้อมวันนี้ไปร่วมแห่ผ้าขึ้นพระธาตุ

หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวในสวนส้มโอทัพทิมสยาม
เมนูก็มีเช่นผัดหมี่ปากพนังก็คือผัดหมี่กะทิ

ปลาทอดคั่วหมูต้มส้มปลากระบอก
โอ้โหบิ๊กป้อมไปไหนนี่จะมีเมนูอาหารตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะจำได้ไหมฮะตั้งแต่ตลาดออตกนะครับ
ปิดท้ายด้วยการเป็นประธานในพิธีสมโพธิผ้าพระบทพระราชทาน
ณโรงเรียนปากพนังและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์

นี่คือความเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อมวันนี้นะครับ
ส่วนคุณแม่ท้องแก่นะคะคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและคณะ
วันนี้เปิดเวทีประสัยที่นครราชศรีมา
ที่อาคารกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศาที่อำเภอปักทงชัยค่ะ
มีคนมาฟังกว่า แปดพัน คนเลยนะคะ

เออทำไมพักถึงต้องได้สอสออย่างน้อยสองร้อยห้าสิบคนขึ้นไป

โคราชเองก็เคยสร้างนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกมาแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้มาร่วมกันสร้างนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองอีกสักคนน่ะ
จะได้เป็นนารีขี่ม้าขาวเป็นนายก
เอาผลิตการสืบทอดอำนาจออกไป
ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เพื่อไทยต้องแลนด์สไลด์เท่านั้นค่ะ
ผมดีใจเหลือเกินที่ได้มีโอกาส
มาเยียวยาหัวใจพี่น้อง
หลังจากสัปดาห์ก่อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเยือน
ทำให้พี่น้องชาวโคราชอกสั่นขวัญแขวนกันไปทั่ว
กลัวมันจะอยู่ต่ออีกสี่ปี
แต่พรรคเพื่อไทยมาวันนี้เพื่อบอกพี่น้องว่า
เราปลดพลเอกประยุทธ์จันโอชาและพวกออกจากอำนาจรัฐได้
เอาเก้าอี้นายกคืนจากพลเอกประยุทธ์ได้
ไล่กลับบ้านได้ด้วยวิธีการเดียว
คือเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ทั้งประเทศ
วันนี้หญิงกล้าหญิงแกร่งคนหนึ่ง
มาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ที่ชื่อแพทองธารชินวัตร
ขอเสียงตบมือดังหน่อยครับพี่ล็อกครับ
จะเป็นหญิงแกร่งหญิงกล้า ที่อาสามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
มากอบกู้วิกฤตของประเทศ เปรียบเสมือนนาลีขี่ม้าขาว
แก้ปัญหาของคนไทยทั้งประเทศพี่น้องครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณอุ้งอิ๊งกับคณะนะคะ
ก็ไปสักการะอนุสวรีเท้าสุรนารีที่ลานย่าโม
จุดทูปขอพรแล้วก็ชักดาบเอาเลิกเอาชัย
ถือเป็นการประกาศชัยชนะเหมือนเหมือนกับปักธงชัยแลนด์สไลด์ทั้ง สิบหก เขตนะคะ
ก็มีการตอบคำถามถึงความเหมาะสมนะคะ
ที่นายเศรษฐาทวีสินจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยไหม
คุณอุ้งอิงบอกว่าต้องรอกรรมการบริหารพักพิจารณา
แต่ถ้าถามเธอส่วนตัวเธอว่าเหมาะสม
เพราะว่าคุณเศรษฐาก็ทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครก็ทำได้
ส่วนช่วงค่ำคุณอุ้งอิงก็ขึ้นประสัยอีกครั้งที่หน้าสารกลางจังหวัดนะคะ
ก็มีคนมาฟังกันแน่นขนาดกว่าหนึ่งหมื่นคนเขาบอกไม่มีเก้าอี้ว่างเลย
ก็ย้ำว่ายังไงพักเพื่อไทยต้องได้อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง

และถ้าอยากให้นโยบายของพรรคเป็นจริงก็ต้องให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ค่ะ
พอรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์
เราก็วางแผนเลยว่าเราจะทำรถไฟความเร็วสูง
จบในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ
เราก็กะจะเริ่มที่โคราชนี่แหละเป็นที่แรก
ถ้าอยากจะพัฒนาอีสานโคราชก็คือประตูหนึ่ง
ที่เป็นการเปิดเข้าภาคอีสาน
เพื่อเราอยากจะเห็นความเจริญของทั้งภาคอีสานค่ะ
แต่แล้วรัฐประหารก็เกิดขึ้นนะคะ
หยุดประเทศ หยุดความเจริญของพี่น้อง
หยุดความกินดีหยุดดีอยู่ดี
หยุดความมีศักดิ์ศรีของพี่น้องค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยทนไม่ได้แล้ว
คราวนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองอื่นกันบ้างนะครับ
พรรคก้าวไกลครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคครับ
พร้อมกับนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า

เป็นซาเล้งประชาธิปไตยจากตลาดบางลำพู
ไปยังอนุสวรีพระนครศรีบริรักษ์
ช่วยนายวีรนันท์ฮวดศรีว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลหาเสียงครับ
บรรยากาศคึกคักพ่อค้าแม่ขายสองข้างทาง
ก็เข้ามาขอเซลฟี่นำขนุกขนมมาให้กันจำนวนมากครับ
ผมยังคิดว่าในฝั่งของฝ่ายค้านร่วมกัน

ผมคิดว่าเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อม
ต่างคนก็มีจุดแข็งที่ต่างกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอามารวมกันเป็นคอรมอล
ผมก็คิดว่าอย่ามีส่วนผสมที่พอดี

ผมไม่มีทางที่จะไปอยู่ในคอลโมเดียวกันกับพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์ได้ครับ